กรณีเด็กถูกทำร้ายร่างกายอีกแล้วฮะ
เป็นเด็กชายสี่ขวบเท่านั้นเองนะครับ
ทั้งหน้าทั้งหัวทั้งหูทั้งหลังทั้งตามลำตัว

แล้วเด็กบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย

แต่ตำรวจตรวจหาสารเสพติดนะฮะ
ก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายของพ่อเลี้ยงเด็กคนนี้ด้วย
หลังจากที่มีการแชร์ภาพในโลกโซเชียล
เป็นภาพของเด็กชายโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง
ตำบลมะขามหย่งอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
นี่น่วมไปหมดเลยนะฮะ
ใบหน้าหัวหูรวมถึงอวัยวะเพศด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชลบุรีของเราก็ลงพื้นที่

ก็ไปพูดคุยกับครูพี่เลี้ยงของเด็กชายคนนี้นะครับ

ซึ่งครูพี่เลี้ยงก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
เด็กชายในภาพอายุสี่ขวบคือน้องไก๊
ไก๊เพิ่งจะย้ายมาจากจังหวัดนครปฐม
เพื่อมาเรียนต่อที่โรงเรียนแห่งนี้ที่ชนบุรีเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ครูก็ตรวจตามร่างกายของน้องไก๊
พบว่าน้องไก๊มีร่องรอยเหมือนถูกทำร้ายหลายแห่ง
กลางหลังเอ่ยเบ้าตาซ้ายเอ่ยดูช้ำหมดเลยนะคุณนะ
แขนศีรษะแล้วก็กกหูซ้าย
พอครูถามน้องน้องก็บอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายมาครับ

คือเห็นน้องไก๊ถูกทำร้ายร่างกายมาแบบนี้

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่แท้ของน้องไก๊คิดอะไรอยู่
ปล่อยให้ลูกถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายนะฮะ
จากการที่ครูพยายามที่จะพูดคุยกับน้องไก๊

บอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ทีนี้ครูก็ถ่ายภาพอาการบาดเจ็บของน้องไก๊เนี่ย
เป็นหลักฐานถ่ายร่องรอยบาดแผลเหล่านี้
เพื่อจะไปแจ้งความแล้วก็ยืนยันว่า
บาดแผลหรือว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่โรงเรียน
ไม่มีครูทำร้ายร่างกายหรือลงโทษน้องไก๊นะฮะ
และทีนี้ก็ส่งภาพให้แม่ของน้องไก๊ได้ดู
ครูบอกว่าครูไม่ได้เป็นคนเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลได้อย่างไรนะครับ
แต่ทีนี้มันก็กลายเป็นคดีความแล้วฮะ
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีนะครับติดตามตัวของนายกฤษณะ
พ่อเลี้ยงน้องไก๊วัยยี่สิบสี่ปี
พร้อมด้วยแม่แท้ของน้องไก๊อายุ ยี่สิบแปด ปีมาสอบสวน
นายกฤษณะพ่อเลี้ยงให้การปฏิเสธ

แต่เบื้องต้นตำรวจตรวจพบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ส่วนแม่แท้ของน้องไก๊ก็ไม่ยอมเอ่ยปากใดทั้งสิ้นเลยนะ
ส่วนแม่แท้จะทำร้ายร่างกายเด็กหรือไม่
หรือว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเด็ก
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ
นักสังคมสงเคราะห์บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรีเนี่ย
นำตัวของน้องไก๊มาอยู่ในความดูแลก่อน
เพื่อเยียวยาสภาพจิตใจให้หายจากอาการหวาดกลัวนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปพบกับนี่แม่แท้
แล้วก็พ่อเลี้ยงนะฮะก็เปิดเผยว่า
แม่นี่แหละเป็นคนนำภาพไปโพสต์เองนะครับ
เพราะต้องการช่วยเหลือลูก รู้สึกสงสาร
ขออภัยคือผู้สื่อข่าวไปพบกับนี่
คุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าท่านนั้นเนี่ยเป็นแม่ของตัวพ่อเลี้ยงค่ะ
ก็คือแม่ของนายกฤษณะนะฮะ
แม่ของนายกฤษณะเนี่ยบอกว่าดิฉันเนี่ยแหละ
เป็นคนเอาภาพของไก๊ซึ่งก็ถือว่าเหมือนเป็นหลานของเธอเนี่ย
โพสต์ลงในโลกโซเชียลเพราะว่าสงสารหลานสงสารน้องไก๊นะครับ
สงสารเด็กคือเคยรับน้องไก๊มาเลี้ยงดู
แต่ว่าแม่แท้ของน้องก็บอกว่าคิดถึง
แล้วก็รับกลับไปเลี้ยงเอง แล้วแม่เนี่ยก็เคยทราบว่า
ลูกชายของเธอคือนายกฤษณะเนี่ย ทำร้ายน้องไก๊
แม่ก็พูดอะไรไม่ออกก็เป็นลูกชายแท้ๆค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆของเด็กแต่ก็ไปทำร้ายเด็กทำไม
เด็กเนี่ยก็เหมือนหลานแท้ของฉันเหมือนกันฉันก็ดูแลได้นะฮะ
แต่ลูกชายฉันเนี่ยมันไม่เชื่อฟังฉันมันไปทำร้ายเด็กนะฮะ
สุดท้ายคนเป็นแม่อย่างฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ก็นำภาพของหลานของน้องไก๊ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เพื่อจะหาคนมาจัดการลูกชายของตัวเธอเอง

ก่อนหน้านี้นะเธอเคยเห็นร่องรอยบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายของน้องไก๊
ก็ได้แต่ถามกฤษณะลูกชายบอกว่าแกไปทำเด็กหรือเปล่า
ลูกชายก็ได้แต่อ้างว่าเด็กตกเตียงวิ่งล้มเองบ้างแหละ
นอกจากนี้นะฮะยังเคยถามเด็ก
เด็กก็บอกว่าก็ถูกแม่ตีเหมือนกัน แม่ก็ตบหน้าผมเหมือนกัน อืม
แล้วก็ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายผมเหมือนกัน
แต่ว่าไก๊ไม่กล้าจะร้องไห้หรือไม่กล้าจะบอกใคร
ถ้าร้องนะก็ถูกตีอีกหรือคิดจะไปบอกใครเนี่ยก็ถูกตีอีกนะฮะ
ซึ่ง แม่ของนายกฤษณะก็บอกว่าก็รักเด็กคนนี้
แม้จะจริงแล้วไม่ใช่หลานแท้แต่ก็รักเหมือนหลานแท้
แล้วก็ทนไม่ได้ที่เห็นเด็กตัวแค่นี้
ถูกทำร้ายร่างกายที่เกิดจากฝีมือลูกชายของเธอเองนะฮะ

เขาก็พูดนะว่าเขาไม่อยากกลับไป
ไม่อยากกลับไปแต่ เด็กเคยพูดฟังว่าโดนตียังไงอะไรยังไง ใช่ใช่ค่ะเขาก็พูดใช่เขาบอกว่าแม่หวานแม่แม่ตบหนูแม่
ตบหนูถามตบยังไงตบอย่างนี้ ตบเขียวเลยเหรอมันบอกครับเลยแบบโอ้โหแล้วถามแล้วเจ็บไหมบอกเจ็บครับอย่างเงี้ย

ก็กลายเป็นพยานที่สำคัญเลยนะครับ
ตำรวจได้ตั้งข้อหาพ่อเลี้ยงไว้สองข้อ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ

เสพยาเสพติดด้วยนะครับ